ที่สมุทรปราการก่อนนะคะเจ้าหน้าที่ไปบุกจับโต๊ะพนันฟุตบอลต่างประเทศได้กลางหมู่บ้านเลยนะคะ
อกจากมีการพนันฟุตบอลแล้วมีหวยใต้ดินด้วย
ตำรวจก็ไปบุกจับนะคะได้ของกลางเป็นจำนวนมากก็คือโพยต่างๆนี่แหละค่ะ ครับ ครับ
เป็นนาทีที่ตำรวจทหารและฝ่ายปกครองบุกเข้าไปตรวจสอบบ้านหลังหนึ่งนะคะ
เป็นทาวน์ฮาวส์สองชั้นแต่ว่าที่คุณผู้ชมเห็นด้านหน้าเมื่อสักครู่นี้ที่มีเจ้าหน้าที่วิ่งเข้าไป
นี่เขาเปิดเป็นร้านขายของชำบังหน้าค่ะ
และหลังจากนั้นก็มีการรับเรื่องร้องเรียนจากชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นนะคะ
บอกว่าจุดนี้เปิดเป็นสถานที่รับแทงพนันฟุตบอลต่างประเทศและสลากกินรวบหรือว่าหวยใต้ดิน
ภายในบ้านนะคะไปพบนายอัศกรกัตตนชัยวัฒน์เป็นเจ้าของบ้าน
เขายืนอยู่รออยู่นะคะก็เลยควบคุมตัวไว้ก่อนที่จะกระจายกำลังตรวจสอบ
ภายในบ้านพบโพยพนันทายผลฟุตบอลต่างประเทศ สี่สิบสอง แผ่น
โพยการพนันหวยใต้ดินงวดหนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมานี่เองนะคะยี่สิบสี่แผ่น
สมุดบัญชีจดรายชื่อรายรับรายจ่ายยอดเงินทายผลฟุตบอลต่างประเทศเจ็ดเล่ม
สมุดบัญชีรายรับรายจ่ายยอดเงินหวยใต้ดินนี่อีกสี่เล่มรวมทั้งหมดสิบเอ็ดเล่ม
เงินหมุนเวียนนะคะในช่วงเวลาที่ผ่านมาประมาณ สองแสน บาทค่ะ
อกจากนี้ก็ไปตรวจยึดเครื่องคิดเลขและอุปกรณ์การเขียนอีกหลายรายการนะคะ
สำหรับบ้านหลังนี้เคยถูกจับมาแล้วหนึ่งครั้งเดือนมีนาคมที่ผ่านมานี่เองนะคะ
แต่ว่าเจ้าของบ้านยังไม่เลิกทำ
หลังจากนั้นมีชาวบ้านร้องเรียนเข้าไปอีกค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยสนที่กำลังบุกจับเป็นครั้งที่สอง
ก่อนที่จะนำตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางส่งดำเนินคดีค่ะ